ก็เป็นอีกมุมน่ารักเพราะว่า

ทำให้คนฟังเนี่ยโอ้โหม่วนซื่นโฮแซลไปตามกันนะครับ

คุณทุกคนอม เพิ่งยินนางในสนามเทิงสาวงามพลุงอาแม่ยายายพลุงเต่า เจ้าภาพ

ทุกคนพร้อมอย่าด่วน
บินเลี้ยวซอยเอื้อรีต่อพ่อสนิท
เด้อ วันผิดตกอย่าถือสาตั้งท่าฟังบ่สร้าง
แจ้ง พอแสงที่นครพ้นจัง
คืนเมื่อบ่ได้ว่า ทีมงานใหญ่ได้นำมา ฉันหันสาจนหงแจ้ง แสงทองคน จังตามือ
ฉันอยากส่งคุณสุภานี featuring จังเลย
โอ้ยแต่มันมวลแท้เนาะ
ต้องไปฝึกค่ะไม่ได้ร้องกันง่ายนะหมอลำน่ะ

เอาจริงร้องไม่ได้
มันยากมันยากยิ่งกว่าลูกทุ่งอีกคุณ

ก็นี่แหละครับคลิปนี้ก็ได้ใจคนหลายคนไปเลยนะฮะ

ใช่ไหมฮะสำหรับคุณตำรวจสองท่านนี้นะครับ
แชร์คลิปพร้อมข้อความอย่างเพลิน

พร้อมแอบเปลยผู้กำกับ

ซึ่งคลิปพลขับคุณตำรวจท่านนี้ทราบชื่อ
ก็คือดาบตำรวจอมรเทพม่านสุวรรณ
ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปราม
จังหวัดสกลนครนะครับที่กำลังขับรถให้กับผู้กำกับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยเดินทางกลับจากการประชุมที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อมาที่สถานีตำรวจภู
รสองดาวคงถามนะผู้กำกับอยากฟังไหมอะ ไม่อยากให้ผู้กำกับ
ร้องหมอลำไปด้วยเลยปิดวิทยุครับ

นี่ไงผู้กำกับก็ฟังเพลินนะเนี่ย
ภูมิกับนิ่งเลยนะครับ
ก็โดยขณะที่ขับรถนั้นนะครับ
ก็ร้องลำกรอนหมอลำแล้วก็น้ำเสียง
โอ้โหเขาบอกว่าไม่แพ้นักร้องหมอลำมืออาชีพนะ
ซึ่งทำให้พันธ์ตำรวจเอกจีรศักดิ์พิลาวัน

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีเปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าดาบตำรวจอมรเทพเป็นคนสนุกสนานปกติเนี่ย

บางวันดับตำรวจก็จะเสนอเองด้วยซ้ำว่า
ผมขอร้องเพลงให้นายฟังนะนายจะได้ไม่เครียด

นายผมร้องหมอลำให้ฟังเอาไหม
ไหนคุณลองพูดเป็นภาษาอีสานสิสมมุติคุณเป็นดาบตำรวจ
นายผมฮ้องเพลงให้ฟังบ่สิได้บ่เครียด
เออแต่บ่เครียดนะฮะภูมิกับบอกเอาเลยเพลินนะฮะ
นั่นก็นั่งอมยิ้มกรุ้มกริ่มนะ นะครับ